ไปดูว่าตั๊กกะแตน
ตั๊กกะแตนสามารถสร้างรายได้ดีจริงเลยครับ
ที่เห็นนี่เป็นตั๊กแตนทั้งหมดเลยนะครับ
อันนี้เป็นโรงโรงเพาะโรงแรกนะผมที่เราลงไว้นะครับ
อันนี้เราได้ไข่มาจากประเทศจีนนะครับผม

เหลือแล้วก็เอาไปทอดขายครับผม
บางคนบอกโอ้คุณชนะ
ใครเขาก็รู้เลี้ยงตั๊กกะแตนมันสร้างรายได้เอาไปทอด

แต่อย่างนี้เลี้ยงเยอะขนาดนี้
เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันมีที่มาที่ไปต่อด้วย

นี่คือโรงเพาะเลี้ยงตั๊กกะแตนของคุณธนพลใจปัญญาอยู่ที่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ลงทุนในการสร้างโรงเพาะเลี้ยงให้มิชิด

คือโรงเพาะตั๊กกะแตนที่เห็นอยู่เนี่ยเจ้าของเขาลงทุนสร้างประมาณ แปดพัน
นะส่วนไข่ตะกะแตนก็สั่งซื้อมาจากจีนเลย
แล้วอาหารที่ให้ก็เป็นย่าเปียส่วนน้ำก็เปลี่ยนทุกวัน
เรียกได้ว่าตั๊กกะแตนที่นี่อยู่ดีกินดี

เพราะว่าที่นี่เป็นอาหารชั้นดีของต่อหลุม

เลี้ยงตั๊กกะแตนแล้วเอาไปให้ต่อหลุมกิน

ไม่ได้ขายเอาไว้ทอดกินคั่วกิน

ตะกะแตนที่นี่เลี้ยงเอาไว้เพื่อเป็นอาหารให้กับต่อหลุม

นี่คือโรงเพาะเลี้ยงต่อหลุมของคุณธนพลซึ่งมีอยู่ประมาณร้อยกว่ารัง
เรียกได้ว่าที่นี่เป็นที่แรกแล้วก็ที่เดียวในไทยเลยก็ว่าได้สำหรับการเลี้ยงต่อหลวงครับ

กอะไม่เคยได้ยินเลี้ยงตั๊กกะแตนสร้างรายได้

ใช่เอาไปเลี้ยงต่ออีกทีเพื่อสร้างรายได้
ค่ะลองดูแล้วกันมันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งอาชีพใหม่ที่สร้างรายได้ได้